โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุภกรปิยะปัญญานนท์
เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกว่า
คลังน้ำมันบางจากมาสักพักหนึ่ง
ก็มีเรื่องให้วัดระยะเป็นงานแรกเลย
พ้นหรือไม่พ้น
ไปดูนะคะว่ามีรถไฟขบวนนึงค่ะ

แล้วมีรถคันหนึ่งเหมือนกับท้ายรถยื่นออกมา

เพราะไม่แน่ใจว่าผ่านไปได้หรือเปล่า
รถสีดำคันนี้แหละค่ะคือท้ายรถยื่นออกมา
รถไฟเขาก็ไม่แน่ใจไงว่าจะผ่านไปได้ไหม
คือมันเป็นพื้นที่ชุมชนที่ชาวบ้านเขามาจอดรถกัน ค่ะ
แต่ขบวนรถไฟเนี่ยเขาไม่ได้มีขบวนตัวถังของเขาพอดี

เดี๋ยวดูภาพตรงด้านหน้าที่เห็นหน้ารถไฟ
จะเห็นว่ายังไงเนี่ยคือไม่พ้นแน่
ถ้าไปต่อก็ชนชนคันนี้แน่สีดำ

เจ้าหน้าที่ลงไปแล้วใส่เบรกมือนะครับ
ก็ต้องหยุดฮะหยุดรออยู่ประมาณยี่สิบห้านาที

จะเห็นเลยนะฮะว่าคือถ้ามาเนี่ยชนอยู่แล้วอืมอ่า
คนที่เขาจอดรถอาจจะคิดว่าเรายังจอดไม่ถึงรางรถไฟเลยนี่
อืมแต่ประธานโทษนะฮะ ตัวรถไฟตัวขบวนเขาเนี่ย
มันยื่นออกมานอกรางอยู่แล้ว ใช่นี่ฮะ ก็ต้องรออยู่ยี่สิบห้านาทีครับ
คนในชุมชนเนี่ยแจ้งเจ้าของรถให้มาเคลื่อนย้าย
ถึงไปได้แล้วดูภาพที่ท่านเห็นเห็นภาพนี้ไหม
เห็นรถสีขาวไหม เขาจะจอดอยู่ตรงรานปูน ค่ะ
แต่คันสีดำเนี่ยขึ้นมาถึงตัวที่เป็นหินเป็นดินของรางรถไฟ
ค่ะนี่ไงค่ะเห็นไหม อืมยื่นออกมา เห็นไหม เขาก็ลำบากฮะ
ทางรถไฟสายนี้นะครับจะมีขบวนรถบรรทุกสินค้าผ่านเข้าออกประมาณหกขบวนต่อวัน
นะฮะซึ่งต้นทางเนี่ยเข้ามาจากคลังน้ำมันบางจาก
อ่ามาได้สักพักหนึ่งจะถึงชุมชนตรงเนี้ย
เจ้าหน้าที่เลยฝากแจ้งว่ายังไงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
มาจอดรถแถวนี้ กะระยะหน่อย นะคะ
เกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยรถท่านก็พังเสียหาย
แล้วเกิดทางรถไฟเขาบอกว่าอันนี้เป็นพื้นที่ของรถไฟเขา
เขาไม่รับผิดชอบขึ้นมาท่านต้องไปชดใช้เรื่องตัวรถไฟเขาเสียหาย
ทีนี้ยุ่งหนักเข้าไปอีกนะฮะ